มีความสับสนอยู่ ทั้งนี้เนื่องจากว่า บางข่าวบอกว่าพรรคอนาคตใหม่
ชนะ หกสิบสอง คะแนน
แต่ว่าบางข่าวที่ปรากฏก็คือพรรคประชาธิปัตย์ชนะ สี่ คะแนน
จากการนับทั้ง หกสิบเอ็ด กระดานจำนวน สองร้อยสี่สิบห้า หน่วย
พบว่าเมื่อมีการรวมคะแนน
แล้ว พรรคประชาธิปัตย์หมายเลขสองคือพันโทสินทบชนะสี่คะแนน

พันโทสินทบหมายเลขสองพรรคประชาธิปัตย์ได้คะแนน สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คะแนน
ส่วนหมายเลขเก้าพรรคอนาคตใหม่ได้ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด คะแนน

ในส่วนของข่าวการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

เราพูดถึงแค่หนึ่งเขต ของจังหวัดนครปฐมเท่านั้นนะคะ
เขตเดียวนะคะเขตหนึ่งเขตเดียวที่เราต้องย้ำแบบนี้คือว่า
มันสามารถ ที่จะอนุมานได้ไหมว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเราต้องตรวจสอบอะไรย้อนกลับไปใหม่บ้างนะคะ
แต่อันนี้มันก็แค่วิธีการตั้งคำถามของประชาชนผ่านทางสื่อหรือว่าสื่อวิพากษ์วิจารณ์เท่านั้นแต่ว่าอำนาจก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะคะอำนาจอยู่ที่
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยข่าวมันกลับไปกลับมาจะเรียกว่าพลิกก็ไม่เชิงนะคะ
คือที่มันกลับไปกลับมาเนี่ยมันมีตัวเลขจริงของมันอยู่เพียงแต่ว่าตัวเลขจริงกว่ามันจะออกมาเนี่ย
มันถูกตรวจสอบโดยสองพักใหญ่ทั้งคู่เลยนะคะคือเขาพลิกกันแพ้พลิกกันชนะแบบนี้นะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วที่พลิกกันไปพลิกกันมาเนี่ยเกิดจากความผิดพลาดในขั้นตอนการทำงานของ กกต.
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เพราะกรกตเองก็ออกมายอมรับเรื่องนี้นะคะ
คำถามคือว่าโมเดลที่เกิดขึ้นที่นครปฐมเมื่อวานนี้มันจะแสดงให้เห็นในที่อื่นๆได้อีกหรือไม่
ถ้ากรกตยอมรับคำร้องแล้วก็อนุมัติให้มีการนับใหม่บ้างเลือกใหม่บ้าง
ก่อนหน้านี้มีเอกสารของกรกตออกมาถ้าคุณผู้ชมจำได้หลายสัปดาห์แล้วนะคะ
บางส่วนก็มีนับใหม่บางส่วนก็มีเลือกใหม่
แต่ว่าหลังจากนี้ดิฉันขอผลักดันเลยก็แล้วกัน
พักการเมืองทุกพักนะคะถ้าคุณสงสัยคุณไปค่ะ
แล้วถ้าคุณไม่ได้รับความร่วมมือจากกกตที่จังหวัดใดก็แล้วแต่ร้องผ่านไทยรัฐทีวีได้ไปค่ะ
ไม่ได้อยากจะเอาใจพักการเมืองนะคะคือช่วยไปรักษาสิทธิ์ให้กับคนกากบาทให้หน่อย
นับใหม่ก็ได้หรือมีปัญหาจะเลือกใหม่ก็ได้แต่ยืนยันนะคะ
การเลือกตั้งไม่ถูกจะผลักดันให้ไปถึงโมคะนะคะ เพราะมสี่สิบสี่จะอยู่อีกนาน
นี่ก็ประโยชน์ประชาชนเช่นเดียวกันสองท่านคุยกันกับฉันในรายการ
ฉันไม่พูดตัวเลขเลยนะคะเพราะดิฉันไม่รู้จะพูดกับคุณผู้ชมโดยใช้คำพูดว่าอะไรถึงจะถูกต้องเดี๋ยวโดนตำหนิอีกนะคะ
ท่านแรกค่ะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้คนนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่า
รองเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่นะคะ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

คือยังเอางี้เอาเล่าขออนุญาตทางฝั่งนี้ก่อน
ขอฝั่งชนะเขตหนึ่งนครปฐมได้ยังค
อนาคตใหม่ยอมรับยังคะ ยังไม่เป็นทางการ
ยังยังเรายังมีข้อท้วงติงอยู่ครับยังไม่เป็นที่ยุติ อ่าเอา

ฝากประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ในทุกชั่วโมงที่ต้องทำงานกันเนี่ยค่ะ

พอ พอมีประกาศนับคะแนนเนี่ย
ผมกับผู้สมัครก็เตรียมทีมที่จะไปตรวจสอบความถูกต้อง
เพราะเราเข้าใจว่าทุกคะแนนมันเป็นความสำคัญ
แล้วเราก็มีที่นั่งเหลืออยู่แค่ห้าสิบสองที่นั่ง
ถ้าเราสูญเสียไปอีกเนี่ยเราเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเรา

นะครับเราก็ไปตรวจสอบ
ผมว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ระหว่างตัวทีมผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่เอง
กับทีมทีมผู้สมัครของเรา
แล้วก็ทีมตรวจสอบเรียกว่าผู้สังเกตการณ์เนี่ย

การจัดกระดานในการนับคะแนนใหม่เนี่ย

เป็นลักษณะวงรีและก็เดินถึงกันได้ตลอดเวลา
จัดที่นั่งไว้สำหรับผู้สังเกตการ

มีพรรคเสรีรวมไทยด้วยนะครับ

อาจจะมีปัญหาขลุกขลักบ้างในช่วงแรกๆ

แต่ก็เป็นข้อแนะนำของผมส่วนหนึ่งว่า

แล้วก็มีกระบวนการที่มันชัดเจนว่า
จะต้องทำอย่างไรถ้าเกิดเห็นไม่ตรงกัน

ในในการนับคะแนนในกระดานกระดานหนึ่งเนี่ย
สมมุติว่ามันมีความไม่ถูกต้องในบางคะแนนเนี่ย
ผู้สังเกตการณ์ของพรรคการเมืองหนึ่งคัดค้าน

มันมีบรรยากาศของการที่มีกองเชียร์มาร่วมด้วย

ผมก็บอกว่ากระบวนการก็คือน่าจะ

ก็คือว่าให้เจ้าหน้าที่กกตที่เป็นกรรมการนับคะแนนเนี่ย
เขาใช้ดุลพินิษฐ์และก็ห้ามกองเชียร์เข้าไปยุ่งมาก
ให้เฉพาะผู้มีสิทธิ์คือผู้สังเกตการ

จบใครไม่พอใจก็ทำหนังสือคัดค้านประกอบไว้ ค่ะ
ก็แรกๆก็เป็นอย่างนี้ก็จบ
จนไปถึง กระดานรอบที่สี่ ทั้งสองร้อยสี่สิบห้าหน่วย
ก็ทุกคนก็มีการตรวจสอบเดินกันไปตามตามปกติ

คือที่ถามประชาธิปัตย์เนี่ยคืออนาคตใหม่อาจจะยังไม่ยอมรับ
อาจจะมีความขลุกขลักยังอยู่ที่สงสัยอยู่
แต่ทีนี้คือเรียนถามคุณสาธิตก่อนเพราะว่าดูจนถึงณตอนนี้

คือประชาธิปัตย์จะยังเป็นผู้ชนะในเขตนี้
ของนครปฐมเกือบจะแน่

แต่สี่คะแนนที่ชนะมา คือเฉือนสุด ครับ

แต่จริงแล้วที่เกิดการนับคะแนนใหม่ในครั้งนี้ได้เนี่ยคือ
เขาต้องมาแบบหืดจับเมื่อวานนี้ เพราะจริงๆ ตอนแรกเนี่ยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยประชาธิปัตย์ชนะ ด้วยคะแนน ร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อเมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ที่เขาชนะ สี่คะแนน อะอันนี้เรียกเขา ชนะก่อน อะทีนี้พอกลับมาที่มาของการขอนับคะแนนที่เขตหนึ่งนครปฐมมาจากยังไครับใช่ ร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนน ใช่ใช่ใช่ใช่ งคะของอนาคตใหม่
คืออย่างนี้ครับก็ตั้งแต่หลังเลือกตั้งนะครับ
พรรคอนาคตใหม่ก็เรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย
เปิดเผยผลคะแนนรายหน่วย นะครับ อืม

โดยให้กรกตกลางเนี่ยเป็นคนเปิดเลยนะครับ
ไม่ใช่ว่าให้ผู้สมัครแต่ละพักแต่ละเขตไปร้องกันเอง
อ่าเพราะมันมันใช้ขั้นตอน ถ้าร้อง ใช่
แล้วก็หลายเขตส่วนใหญ่ไม่ได้ให้นะครับไม่ได้ให้
และที่ให้ได้มาเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนะครับ
หลายหลายเขตที่ได้มาเนี่ยก็ใช้เวลา สองสาม สัปดาห์นะครับ
ยื่นกรกตกลางบ้างยื่นกรกตจังหวัดบ้าง
ยื่นกรกตเขตบ้าง ถึงกว่าถึงจะได้โยนลูกกันไปมา
สำหรับกรณีนครปฐมเขตหนึ่งนะครับ
เราได้รับ พอไปร้องขอเนี่ย
ก็ได้รับ รายงานผลการนับคะแนน รายหน่วย
ประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังเลือกตั้งนะครับ
ทำไมถึงอะไรที่กระตุ้นสำคัญเลยที่ให้ผู้สมัครเราไปร้อง
เพราะว่าเมื่อผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยปรากฏว่านะครับ
เราก็ได้รับ กระซิบแล้วกันจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับท่านหนึ่ง

ก็จะมีหน้าที่ไปดูผลการเลือกตั้งทุกหน่วยนะครับ

ก็ตอนวันนั้นเลยนะฮะณวันที่ยี่สิบสี่เลยตอนค่ำ
ก็แจ้งบอกว่าทางพักอนาคตใหม่ ชนะนะชนะสี่คะแนน
เราก็แต่พอปรากฏว่าเรามาดูรายงานผลการเลือกตั้งของกรกต.
ปรากฏว่าเราแพ้อยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน นั่นคือที่มาที่มาเลยนะครับ
และพอเราได้รายงานผลการนับคะแนนรายหน่วยมานะครับ
เราก็รวมและปรากฏว่าเราชนะสี่คะแนนจริงๆนะครับ
คะแนนจริงๆจากเอกสารของกกตนะครับ
ที่เรียกกันว่าแบบสอสอ
นะครับห้าทับหนึ่งแปด นะครับ ค่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เอกสารไอ้ตัวย่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันอธิบายให้
ในบางหน่วยนะครับ ซึ่งก็ ก็เป็นจำนวนที่ทางผู้สมัครของเราก็ทำเรื่อง ค่ะ
โต้แย้งไว้แล้วด้วยนะครับซึ่งก็นับจำนวนกรณีเนี่ย
ก็มีผลสำคัญในการพลิกไปพลิกมาทีเดียวในกรณีที่ เราโต้แย้งไว้นะครับ
เช่น เราเห็นว่าเป็น บัตรดีเจ้าหน้าที่บอกเป็นบัตรเสีย
เราเห็นว่าเป็นบัตรเสียเจ้าที่บอกว่าเป็นบัตรดีโดยเทียบมาตรฐานเดียวกัน นะครับ
หลาย ๆ อย่างเป็นต้นนะครับ อันนี้ยังไม่นับกรณีมีไฟดับ นะครับ อืม
ไฟดับแป๊บเดียว อ๋อเกินสิบวินาที
ไม่ได้ มันมันมีกฎหมายกำหนดไหมคะเรื่องไฟดับ นะครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่เป็นไร
อันนี้เราไม่ว่าอะไรก็เล่าก็คนก็ ตกใจนิดหน่อยนะครับ ผู้ สังเกตการณ์นะครับอ่าอ่า ครับคือคือผมอยาก

ก็คือหมายความว่าประเด็นประเด็นไฟดับไม่มีไม่มีปัญหา
เพราะว่าทุกฝ่ายอยู่ที่นั่นแล้วก็ตัวแทนพักการเมืองก็อยู่

ไม่ประชาธิบัติไม่มีแต่เขาอาจจะมีก็ได้ไง

แต่แต่เราต้องยอมรับสถานการณ์ร่วมกันว่า
ด้วยความโปร่งใสว่าอันไหนที่มันเป็นปัญหา อ่า

ประเด็นที่ที่อนาคตใหม่มองนะครับ

และประกาศผลการเลือกตั้งของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
คือตอนนี้มันผมคิดว่า

ไม่ตรงกับผลรวมของเอกสาร
คะแนน รายหน่วยของกกตเอง อืม
เมื่อได้ข้อมูลของประชาธิปัตย์ที่รวมมา

เมื่อวานนี้เดี๋ยวถ้าสมมุตินับเรียงเวลา

เรียงเวลาคือเกิดอะไรขึ้นก่อนคะเป็นอันดับแรก
อันนี้ประกาศชัยชนะก่อนกรกตพูดหรือยังไงคะ
ใช่ครับใช่เราหลังจากนับเสร็จประมาณสองทุ่มนิด

เอาคะแนนจากกกตกระดานสุดท้ายมารวมเสร็จเรารู้ผล
ซึ่งตรงกับตัว ผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่ก็รวมอยู่เหมือนกัน
แล้วเขาก็รู้ผลเช่นกันว่า ว่าเราชนะสี่คะแนน อ่า
เขาก็เลยไปโพสต์เฟซบุ๊กว่ายอมรับว่าแพ้เราสี่คะแนน
พอได้ผลอย่างนั้นปั๊บเนี่ยเราก็เลยประกาศชัยชนะ
ซึ่งตอนนั้นกกตยังไม่ได้สรุป
เพราะฉะนั้นมันเกิดจากการที่ประชาธิปัตย์ประกาศชัยชนะก่อน
ชนะสี่คะแนน ชนะสี่คะแนน ตรงกันไหมคะถ้าเรียงลำดับเวลาใช่ครับ คือ อ่า
ใช่ประชาธิปัตย์ประกาศชนะสักหลังจากนั้นผมคิดว่าน่าสักครึ่งชั่วโมง
คุณฉัตรชัยคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า
อนาคตใหม่ชนะ หกสิบสอง คะแนน นะครับ แล้วก็ พอวันแต่พออีกวันรุ่งขึ้น อืม
คุณจรุงวิทย์เลขากกตนะครับ ก็ประกาศบอกว่าประชาธิปัตย์ชนะสี่คะแนน
มันก็กลับไปกลับมานะครับ จนกระทั่ง วันนี้ช่วงบ่าย นะครับ
ก็ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ตอนแรกแจ้งว่าจะมีการนับคะแนนใหม่

ในหน่วยนะ ในหน่วยครับแต่สุดท้ายก็ มีการเอาเอกสารมา
บอกว่ามีความผิดพลาดในการกรอกคะแนนดังนั้นไม่ต้องนับใหม่นะครับ
คะแนน อ่า จริงๆจริงๆผมก็สงสัยนะครับคืออย่างนี้ คือคือคือไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่อยากตอบดิฉันใช่ไหม
ผมบอกว่าจริงๆถ้าเรื่องมันง่ายแค่ว่าดูเอกสารนะครับแล้วแล้วมันจบ
จริงผมอยากจะเรียนว่าสำหรับมุมอนาคตใหม่นะครับ
เรื่องนี้มันไม่ควรจะมาไกลถึงกับนับใหม่ด้วยซ้ำ
นึกออกไหมครับตอนต้นต้นทางเนี่ยเราบอกว่ามีการรวมคะแนนผิด
โดยอ้างอิงเอกสารคะแนนรายหน่วยนะครับของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่เราได้รับมา
แล้วเราชนะสี่คะแนนดังนั้นจริงเรื่องนี้เนี่ยมันควรจะยุติ
ด้วยการรวมคะแนนใหม่แค่นั้นเองและคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ก็ต้องไปตรวจสอบว่ามันเกิดการรวมผิดได้อย่างไร
นึกออกไหมครับเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนวันนี้บอกว่าจริงๆแล้วไปประกาศผิดใช่ไหมครับดิฉัน
ไปประกาศผิดว่าประชาธิปัตย์ชนะ หกสิบสอง คะแนน
จริงๆแล้วมาดูเอกสารสิมีการกรอกผิดนะ นะครับ ประชาธิปัตย์ชนะสี่คะแนน
อันนี้ถ้าถ้าใช้ วิธีแบบนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ย รวมใหม่ตั้งแต่แรกกก
ก็เอาเอกสารมากางใช่ไหมครับไม่ต้องนับใหม่ นะครับตั้งแต่รอบแรก
แล้วก็บอกว่ามีการบวกเลขผิด จริงมันก็ควรจะจบแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอกลับมาไล่ใหม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาแน่
มาทางคุณสาธิตคุณสาธิต

ตกลงวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย เราจะสรุปว่าคืออะไร
เอายี่สิบสี่ก่อนนะคะตั้งแต่ยี่สิบสี่ตกลงยี่สิบสี่นี่เรียกว่าอะไรคะ
นับคะแนนผิด กรอกเอกสารผิด เอาวันที่ยี่สิบสี่เรียกว่าอะไร
คือสมมติคือเอาเอาภาพรวมก่อนนะ
สี่ มีนาการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเราต้องยอมรับตรงกันว่า
เป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนไม่ไว้ใจมากที่สุด
ในแง่ของเรื่องของการทำผิดกฎหมาย
หรือในแง่ของประสิทธิภาพของการทำงานของกกต ค่ะ
แต่ทีนี้เราจะไปเหมารวมเหมือนเหมือนทุกเรื่องก็คงไม่ได้เรา

อย่างพวกผมเนี่ยเจอเหมารวมว่าเป็นนักการเมืองเก่า นะครับแล้วบอกไม่ดีหมด
บางคนบอกใหม่ดีหมด อย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง
นักการเมืองมันต้องเรื่องมันต้องเป็นเกี่ยวกับดีหรือไม่ดี ไม่ใช่เก่าหรือใหม่
ใหม่ก็อาจจะมีไม่ดีก็ได้นะครับทีนี้กลับมาที่เรื่องเลือกตั้งเนี่ย
ในเขตที่พูดถึงว่านครปฐมเขตหนึ่งเนี่ย ยี่สิบสี่ มีนาคมตกลงวันที่ ยี่สิบ สี่สรุ

ผมไม่มีข้อมูลเหมือนที่อนาคตใหม่มี แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกกตในเรื่องนี้นะ
ว่าเมื่อมีการร้องเข้าไปแล้วเขาเห็นว่ามีมูล
เขาจึงให้โอกาสให้นับคะแนนใหม่ คือปกติเนี่ยคะแนนห่างน้อยเนี่ย อ่า
ไม่ใช่ปัจจัยในการที่จะให้นับคะแนนใหม่นะฮะ

เอาใช่สิไป ตามระเบียบนี่ไม่ใช่ว่าห่าง ห่างสิบคะแนนแล้วบอกว่าไม่มีเหตุไปขอนับใหม่เนี่ย สุไม่
เป็นดุลพินิษฐ์ของกกตจะต้องดูว่ามันมีเหตุอะไรไหม
อย่างกรณีนี้เนี่ยก็อาจจะมีเหตุไง
ใช่ใช่ อาจลงคะแนนผิดช่องนะครับ
จึงนำไปสู่การประกาศให้มีการนับคะแนนใหม่โดยที่ไม่เลือกว่าว่าเป็นพรรคอะไร
แต่ก็ต้องดูว่ามันมีเหตุมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันนะครับ
การวินิจฉัยในทุกทุกเขตเลือกตั้งก็ต้องใช้ต้องยึดหลักกฎหมายและยึดหลักระเบียบตามนี้ อืม
ก็จริง อันนี้อันนี้ใช่ก็คือจริง ๆ หลักฐานเราหนักแน่นมาก
เพราะเราใช้หลักฐานที่เป็นเอกสารจากกกตเอง ค่ะ
แต่ต้องต้องย้ำอย่างนี้ก่อนนะครับ อนาคตใหม่เนี่ยเรียกร้องให้รวมคะแนนใหม่ด้วย
หมายความว่าไม่จำเป็นต้องจัดนับคะแนนใหม่
ก็คือจริงๆมันรวมใหม่ก็คือจบแล้วนะครับ
แล้วเราก็จะชนะสี่คะแนนแต่ว่าโอเคเมื่อมีการนับใหม่เมื่อเมื่อมีการนับใหม่
นะครับ อนาคตใหม่ก็ยังก็ยังโต้แย้งอยู่ยังตั้งเรื่องขอสงวนสิทธิ์โต้แย้ง
คือจริงที่มาของการนับคะแนนใหม่นะคะ
มันมาจากข้อเรียกร้องของอนาคตใหม่ที่แค่ขอรวมคะแนนใหม่
เพราะเอกสารที่อนาคตใหม่ได้มาหลังวันที่สิบสี่มันรวมออกมาแล้วเนี่ยชนะสี่คะแนน

มันต้องไปดูระเบียบด้วยนะครับว่าเขามีไหมว่าให้ขอรวมคะแนนใหม่
ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวฉันสรุปพฤติกรรมของเขาก่อนก็คือจริงๆแล้วขอรวมคะแนนใหม่จากเอกสารที่ได้มาที่บันทึกการเลือกตั้งวันที่สิบสี่
แต่ทีนี้กรกตก็ใช้ดุลพินิษฐ์อ้างอิงกฎหมายแล้วมั้งใช่ไหมคะ

ใช่ใช่จริงๆจริงๆอย่างนี้ครับผมผมผมอยากจะให้กรณีนครปฐมเขตหนึ่งเนี่ยคือคือจริง ๆ แล้วเนี่ยผมเราทางอนาคตใหม่อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาระหว่างพรรคอนาคตใหม่กับพรรคประชาธิปัตย์

ใช่ เรื่องนี้เป็นปัญหาของคณะกรรมการการเลือกตั้ง อย่างที่คุณสาธิตบอกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยมันถูกเรียกว่าอะไร มันไม่ได้รับความน่าเชื่อถือมี ข้อสงสัยหลายอย่าง อ่า
ซึ่งเดี๋ยวก่อนจะไปที่เขตอื่นของจังหวัดอื่นนะคะเดี๋ยวยังอยู่ที่เขตหนึ่งนครปฐมก่อน
เพราะเดี๋ยวจะมาวันที่ยี่สิบแปดคือเมื่อวานนี้
อันนั้นคือเขาขอรวมใหม่
แต่กรกตให้นับใหม่
ตกลงสี่นี้มันผิดพลาดประการใด

ไปให้ชัยชนะที่ประชาธิปัตย์สักครู่ค่ะ
ฉบับที่ตรงกันมีอยู่ สองฉบับคือฉบับที่อยู่ในหีบ นะครับกับฉบับที่ปิดประกาศ เห็นไหมครับอันนี้เห็นแล้วนะ
อันนี้ไม่ถูก เป็นชุดที่ส่งให้ผมรวม
ให้เขตรวมคะแนน เห็นไหมครับหกสิบหกไปอยู่กับ

เบอร์เก้าของคุณสาริกาหกสิบเจ็ดนะ
หกสิบเจ็ดแต้ม

และก็หกสิบเจ็ด มาดูในแบบกี่คะแนน

หมายเลขหนึ่งนายสุเทพอิสระนุพัฒน์ประชาภิวัฒน์

ศูนย์คะแนน
สองพันโทสินทบแก้ววิจิตร
ประชาธิปัตย์ หกสิบหก
ตรงนะครับ ชุดที่ไม่ตรงก็คือ

เบอร์เก้า นางสาวสาวิกาลิมปสุวรรณอนาคตใหม่หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด

ที่แตกต่างไปคือชุดที่รวมคะแนนก็คือเป็นคะแนนของเบอร์
สอง ครับ หายไปหกสิบหก นะครับจึงเป็นที่มาว่า
แพ้ หกสิบสอง คะแนน หรือ
คุณผู้ชมคะที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือการอธิบายว่าทำไมประชาธิปัตย์ถึงพลิก
จะเรียกว่าพลิกไหมประชาธิปัตย์ถึงชนะอะ
กลับมาเหมือนเดิมชนะ เหมือนเดิมครับ กลับกลับมาเหมือนเดิมกลับมา เหมือนเดิม

เดี๋ยวนะคะสรุปแล้วเนี่ยนะคะ
เอางี้คุณผู้ชมจริงมันมีข้อมูลอยู่หลายแบบเหมือนกัน
แต่เมื่อสักครู่นี้ไล่เรียงกันตอนโฆษณามันมีข้อมูลตัวเลข
คะแนนของประชาธิปัตย์กับอนาคตใหม่อยู่สามชุดคือ

คือชุดแรกที่ประกาศให้ประชาธิปัตย์ชนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน
ตั้งแต่วันที่สิบสี่อันนั้นชุดหนึ่งนะคะ
แล้วก็ชุดคู่ที่ได้เอกสารจากกรกตนั่นแหละ
แล้วมาบวกเองปรากฏว่าอนาคตใหม่ชนะเฉือนประชาธิปัตย์ไปสี่คะแนน
จึงเป็นที่มาของการเรียกร้องให้รวมคะแนนไม่ได้ให้นับคะแนน
แต่อย่างไรก็แล้วแต่กรกตก็วินิจฉัยให้นับคะแนนใหม่
แล้วก็ตัวเลขชุดสุดท้ายคิดว่าน่าจะเป็นชุดสุดท้าย

คือการกรอกเอกสารของกรกตคือจริงมันเป็นเอกสารที่มันต้องเหมือนกันหมด
ใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นมันตัวเลขมันเลือนนู่นนี่นั่น
ก็เลยใช้กรอกใหม่หมดเลยกรอกมือใหม่หมดเลย

เลยเป็นตัวเลขชุดคู่ที่สามที่ทำให้ประชาธิปัตย์ชนะ
แต่ชนะแค่สี่คะแนน อธิบายว่าอะไรคะสิ่งที่เกิดขึ้น
สำหรับตัวเลขสามคู่นี้
มันเกิดได้หลายปัจจัยนะครับ คือ คือ การนับคะแนนเนี่ย
ถ้าตัวเลขมันเอาเอาตัวเลข ก้อนแรกก่อนนะหกสิบหกคะแนนเนี่ยลงตัว อ่า
ลงตัวเนื่องจากว่าเดิมเนี่ยกกตไปประกาศว่าผมแพ้ หกสิบ
ผมเนี่ยประกาศว่าผมชนะสี่ รวมกันแล้วเนี่ยได้หกสิบหก
แล้วก็ไปพบหลักฐานตอนตีสองว่า
ไม่ประกาศคะแนนให้กับคุณสินทบเนี่ยหกสิบหกคะแนน
เท่ากับว่าสมการมาลงตัวแล้วว่าคะแนนคุณสินทบเนี่ยหายไปหกสิบหก
ก็ที่กกตประกาศ หกสิบสอง บวกกับผมเป็นสี่ก็ถือว่าลงตัว ค่ะ
แต่ถามว่า คะแนนทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้
ก็ดูระหว่างทางนะครับว่า
คะแนนชุดเก่ากับชุดใหม่เนี่ย
ของพรรคอนาคตใหม่เนี่ยได้เพิ่มมาร้อยกว่าคะแนน
ของผมเนี่ยลดจากเดิมมา นิดหน่อยก็มาเหลือห่างกันสี่คะแนน
และถามว่าความเปลี่ยนแปลงตรงคะแนนตรงนี้มันไปอยู่ที่ไหน

เช่น บัตรดีอาจจะกลับมาเป็นบัตรเสีย

อ่า บัตรเสีย อาจจะถูกวินิจฉัยว่าใช้ได้

อีกส่วนหนึ่ง ผมยังเห็นว่า
เนื่องจากว่า มันมีคะแนน จากหน่วยเขตเขตเลือกตั้งอื่น
มาปนอยู่ใน คะแนน ในหน่วยเลือกตั้งนี้หนึ่งใบ

มันปนได้ยังไงก็ไม่รู้จากเขตอื่น
แต่บังเอิญเบอร์มันเป็นเบอร์ เบอร์สองเหมือนกัน

เขาวินิจฉัยว่าเป็นบัตรเสียเอามานับไม่ได้

ซึ่งอันนี้ก็เป็นธรรมตามกรณีวินิจฉัยของแต่ละหน่วย
มันก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในตัวเลขที่เกิดขึ้น

ว่าผมก็เพิ่งทราบจากประชาธิปัตย์ว่ามีกรณีแบบนี้ด้วย
ผมก็น่าสนใจอีกว่า เอ๊ะ ตกลงเปิด ช่อง

ตกลงตอนที่ นับเสร็จเก็บบัตรเสร็จปุ๊บ
ซิลกล่อง คะแนน บัตรเขตอื่นหน่วยอื่นมาเข้ามาได้ยังไง อืมค่ะ

แล้วก็มีกรณีอย่างที่อย่างนี้
คือว่าทำไมคะแนนมันถึงเพิ่มเพิ่มลดลดจากเดิม
มันก็มีกรณีเหมือนกันก็คือว่าเช่น
บัตรเสียกลายเป็นบัตรดีบัตรดีกลายเป็นบัตรเสีย
อย่างที่ว่าซึ่งมันก็มีที่เราแย้งเพราะว่ามี
ของเมื่อวานถูกไหมคะ ใช่เพราะว่ามีบางบัตรที่
คณะกรรมการนะฮะที่ในหน่วยเลือกตั้งเนี่ย

ซึ่งมันก็จะน่าจะเสียจริงเราก็ดู
แต่ว่าก็ถูกประกาศเป็นบัตรดี
เอาแล้วตอนนับเมื่อวาน ซึ่งนี้ก็ทำให้ประชาธิปัตย์ก็ก็
บางหน่วยก็บวกไปนะก็บวกลบบวกลบกันนะครับหลายหน่วย
ก็สลับกันหมดนะฮะมันดีเป็นเสียเสียเป็นดี ใช่

แต่ผมคิดว่าประเด็นมันคือว่า
เมื่อผลรวมแล้วผมว่าเอาล่ะนับใหม่เนี่ย
มันมีบวกลบบวกลบลบหนึ่งลบสองเป็นไปได้เป็น ไปได้นะครับ ค่ะ
แต่ถ้าห่างกันเป็นร้อยนะครับเมื่อเทียบกับครั้งที่หนึ่งนะครับ
ห่างกันเป็นสิบหลายสิบห่างกันเป็นร้อยเนี่ย
ผมคิดว่าประเด็นมันไม่ใช่เราก็ต้องมานั่งเถียงกันแล้วว่า
ใครชนะ ประเด็นใหญ่ก่อนนั้น
คือคือสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อน
จริงเมื่อระหว่างที่ผมเดินทางมาเนี่ย
ทางภาคอนาคตใหม่ก็ได้ออกแถลงไปแล้วนะครับโดยโฆษกพรรค นะครับ
ว่า ก็พรรคอนาคตใหม่คงจะยื่นนะครับ ให้มีการเลือกตั้งใหม่
ในเขตหนึ่งนครปฐมนะครับอ่า
ซึ่งรายละเอียดก็ขอขอยังไม่พูดในที่นี้นะครับ

เพราะว่าผมคิดว่า ผมว่าผมคิดว่าประเด็นใหญ่มันอยู่ที่ว่า แล้วเดี๋ยวนะ
มันเป็นไปได้ยังไงที่คะแนนมันห่างครั้งแรกกับครั้งที่สองในขนาดนี้
ประเด็นก็คือว่ามันแสดงให้เห็นว่าการนับคะแนนนะครับ
การนับคะแนนการรวมคะแนนการจัดการเลือกตั้งมีปัญหาแน่ๆนะครับมีปัญหาแน่ๆ
ถ้าอนาคตใหม่เขาขอให้เลือกตั้งใหม่นี่ประชาธิปัตย์คือไปร้องค้านหรือยังไงคะ
เป็นเรื่องของอนาคตใหม่กับกกตครับ ไม่ใช่เรื่องของผม ครับใช่ ใช่ใช่คือใช่
แต่ผมก็มีข้อกฎหมายเหมือนกันว่า กรณีการนับนับคะแนนใหม่กับกรณีขอให้มีการเลือกตั้งใหม่
มันน่าจะต่างกัน คือการขอให้มีการเลือกตั้งใหม่มันต้องพบการกระทำที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรม

เช่น ให้สัญญาว่าจะให้อะไรพวกนี้ที่เป็นการทำผิดกฎหมายและเกิดความไม่สุจริตและเที่ยงธรรม อืมอืมอืม
ซึ่งอันนี้ดุลพินิจเป็นของกกตอีก ใช่
คือสรุปแล้วเนี่ยเอาเอานะตอนนี้ก่อนแล้วกันนะ
แต่ว่าในส่วนที่ร้องค้านไปที่ฉันนึกออกนะคะ
คือยิ่งเฉือนกันแค่นี้เนี่ยยิ่งร้องได้เลย
คือมันหนึ่งสองคะแนนแบบวินิจฉัยผิดบัตรดีบัตรเสีย

คำถามคือว่าการที่ไปร้องขอให้เลือกตั้งใหม่

ใช่คือคือคือเรากำลังสงสัย

มันมีรายละเอียดซึ่งเดี๋ยวก็คงจะไปยื่นต่อไปนะครับ
แต่จริงๆผมอยากจะชวนว่าอย่างนี้ครับ
มันเกิดกรณีนครปฐมเขตหนึ่งเนี่ยนะครับ
มันเกิดคำถามใหญ่นะครับสำหรับทั้งประเทศเลยว่า
ตอนนี้เราเชื่อ
คะแนนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศได้ไหม

ถูกครับทางนี้อันนี้ผมถึงบอกว่าเราเชื่อได้ไหมนะครับเพราะ

อนาคตใหม่อยู่เงียบดีกว่าไหมคะ

นี่เขายิ้มเลยนะประชาธิปัตย์
ผมคิดว่าเรื่องนี้เราพูดกันโดยหลักการนะครับ
คือแล้วจริงก็ผมบอกว่าเรื่องนี้
มันเริ่มจากการที่เราได้รับคะแนนรายหน่วยมานะครับ
แล้วเมื่อรวมคะแนนรายหน่วยนะครับ
คะแนนมันเปลี่ยนนะครับ คะแนนเปลี่ยนน อืม

ทีนี้เนี่ยคำถามคือว่าคะแนนในเขตอื่นเนี่ย
เราก็ได้ยินแบบนี้ในกรณีคล้ายนครปฐมเขตหนึ่งเนี่ย
เราได้ยินมาไม่ใช่เฉพาะเขตนี้เขตเดียวนะครับ
มีหลายเขตที่ก็มีคนมากระซิบเนี่ยบอกว่าเฮ้ย

นะแต่ว่าผมไม่ทราบทางประชาธิปัตย์อาจจะได้
แต่อนาคตใหม่ไม่ได้ไม่ได้ทุกเขตนะครับ ค่ะ
ไม่ได้คะแนนหน่วยย่อยทุกเขตนะครับ
จริงแล้วถามว่าจนมาถึงวันนี้นะครับ
คือจากข้อมูลหลักฐานที่อนาคตใหม่ได้รับเนี่ยนะครับ
เราได้รายงานผลการนับคะแนนรายหน่วย
ก็ยังไม่แน่ใจอีกนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า นะครับทำไมครับ อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในบางในบางเขตนะครับ
เราพบว่านะครับการบันทึกคะแนนในรายงาน ห้าทับหนึ่งแปด เนี่ย
ไม่ตรงกับรายงานที่เรียกว่า ห้าทับหนึ่ง
ที่เป็นขีดเนี่ยครับคุณจอมขวัญไม่ต้องงง

ตัวบัตรที่ใช้ขีดขีดขีดห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า

เมื่อนับไอ้ตรงขีดนี้มันไม่ตรงกับเวลาที่ลงเอกสาร
ในการบันทึกใช่ไหมคะซึ่ง แวบเดียวแวบเดียวเดี๋ยวให้หาเอกสารก่อน

เขาอาจจะไม่ได้มีปัญหาเท่าอนาคตใหม่นะคะ
ถ้าเลือกตั้งกันใหม่นะคะเดี๋ยวเรากลับมา
คำถามก็คือว่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างคู่เดียวนะคะ

แต่คำถามคือว่าตกลงแล้วสิ่งที่กรกต.

ถ้ามีการร้องเรียนกันมันจะเกิดอะไรขึ้น

คือจริงฉันก็อยากจะผลักสอสอเข้าสภา
ไปสู้กันในสภาให้หมดแล้วก็เอามาตราสี่สิบสี่ออกไปเร็ว
แต่ประเด็นก็คือว่าแล้วเมื่อถึงเก้าพฤษภา
เราจะได้ใครบ้างเข้าไปในสภาสักครู่ค่ะ
พร้อมค่ะ เรากลับมาคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คืออันนี้ที่เราคุยกันนอกรอบนี่เราคุยกันไปไกลกว่านับคะแนนเยอะ
ซึ่งอย่าพึ่งเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ถึงตรงนั้นเลยนะคะ

ทีนี้ในประเด็นที่พูดถึงเรื่องของการ
จะนับคะแนนใหม่จะเลือกตั้งใหม่อะไรก็แล้ว

เป็นเรื่องปกติคุณสาธิตประเมินว่า
พฤษภาคมรับรองเพียงพอที่จะเปิดสภาไหมคะ

แต่ผมเรียกร้องให้รับให้ให้รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย

ผมเห็นว่าข้อจำกัดของกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในการรับรอง เก้าสิบห้า
กับตัวเลขสัดส่วนที่จะต้องไปเลือกตั้งใหม่และมีตัวเลขใหม่เนี่ย
มันจะไปพันกับการคำนวณเกณฑ์แห่งการมีสสและสสเพิ่งมี
ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะต้องทำยังไง
ว่าถ้ารับรองเพียง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วบังเอิญว่าต้องไปเลือกตั้งใหม่
และคะแนนในแต่ละพรรคมันเปลี่ยนแปลงไป แล้วมันจะรับรองได้หรือไม่ ค่ะ
ก็หิ้วกระเป๋าเข้าหิ้วกระเป๋าออกสภากันอยู่อย่างนั้น
ใช่ไหมเพราะมันผูกพันหมดใช่ไหมค
ถูกต้องมันก็ลดไปเพิ่มไปลด
คนเป็นปาร์ตี้ลิสต์ก็ต้องเสียวลำดับสุดท้าย
คุณสาธิตเคยได้คำตอบนี้จากกกตไหมคะ?
ไม่เผื่อคุยกันนอกรอบคือแบบได้เคยคุยเผื่อไว้

เพราะว่าเรื่องการตีความของกฎหมายเนี่ย

มันเป็นความเห็นที่เราจะใช้ในสถานการณ์

ซึ่งขณะนี้เอาเพียงว่าการคำนวณสอสอ
ในระบบบัญชีรายชื่อก็เป็นปัญหาพอสมควรอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นประเด็นถัดไปเนี่ย
ก็ต้องไปว่ากันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ทีนี้ก็ผมก็คิดว่า
ก็น่าจะรับรองเพียงพอกับการไปจัดตั้งรัฐบาล

มันมันปริ่มน้ำทั้งสองข้างนะครับ

ก็ต้องไปหาทางออกอย่างไรหรือจะ ทำแบบไหน
กรณีที่มีความปริ่มน้ำของไม่ว่าจะฝั่งใดตั้งรัฐบาลก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
เป็นสิ่งที่คิดว่าจะเกิดปัญหาอะไรคะ
เปิดปัญหาความไม่มีเสถียรภาพของรัฐบาล

ซึ่งนั่นคาดการณ์ได้อยู่แล้วเมื่อเราเห็นเนื้อหาในรัฐธรรมนูญป่ะคะ
ใช่แต่เราไม่คิดว่ามันจะปริ่มขนาดนี้
จะปริ่มจริงจะปริ่มเบอร์นี้
มันไม่ใช่ปริ่มอย่างเดียวแต่มันเป็นการจับข้างอย่างเหนียวแน่น
มันไม่มีการละลายความรู้สึก สองฝั่งออกจากกัน
มันจึงทำให้ประเทศนี้ติดหล่มอยู่อย่างนี้

ที่บอกว่าประเทศติดลมเนี่ยกับเสียงปริ่มน้ำอะ ปริ่มกับติดลมเนี่ยมาด้วยกันไหมคะ
มันใกล้เคียงกันเพราะ ว่าการจับ ฝั่งของคำว่าประชาธิปไตย หมายถึงว่าคือถ้ามันเกิด นี้มันจะเกิดแน่อะไรเงี้ย

กับอีกฝั่งหนึ่งก็ เหมารวมมาเป็นความชอบธรรมที่จะจัดตั้งรัฐบาล
มันไม่มีการมาพูดถึงแนวนโยบายว่าพรรคนี้มีนโยบายอย่างนี้
นะครับพรรคนี้มีนโยบายแบบที่ตรงกันเดินไปด้วยกันได้
แต่บังเอิญว่าไม่ได้เอาตัวนี้เป็นตัวตั้ง แล้วก็แบ่งพวกจับ ค่ะ
เหนียวแน่นมากในฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เหนียวแน่นมาก
มันจึงทำให้ติดลมแล้วก็เหมือนกับติดล็อก
จึงไม่สามารถไปไหนได้ไกล

ยังไงคะส่งเสียงขึ้นมา
คือเรายังไปไม่ไกลถึงจุดนั้นสักเท่าไหร่นะครับ

คือตอนนี้เนี่ยมันเกิดบรรยากาศโดยรวมๆคล้ายๆกับว่า
เลือกตั้งเสร็จแล้วก็ไม่จบยังขัดแย้งกันอยู่มีปัญหา
จะไปสู่ทางตันเกิดการแบ่งขั้วเป็นสองขั้วเหมือนเดิมนะครับ
คือผมคิดว่ามันเป็นบรรยากาศที่ถูกสร้างมาแบบลวงตานะครับ
คือผมคิดว่าตอนนี้เรายังไม่เกิดปรากฏการณ์

ว่าจะปริ่มน้ำไม่ปริ่มน้ำตอนนี้เนี่ยปัญหาเฉพาะ
ทำไมอนาคตใหม่ไม่ลองคุยกับพลังประชารัฐดู คือ

ผมคิดว่าสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญตอนนี้ นะครับ อ่า
ว่า การเลือกตั้งนะครับ
การมี นักการเมืองมาจากการเลือกตั้งเข้าไปทำงานในระบบรัฐสภาเนี่ย
มันไม่ใช่เป็นต้นเหตุที่จะทำให้เกิดทางตัน
หรือเกิดความขัดแย้งติดลมนะครับค่ะ

คือว่าเมื่อจัดการเลือกตั้งเสร็จแล้วนะครับ
องค์กรนะครับต่างๆนะครับ
ทั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญต่างๆเนี่ยนะฮะ
หรือองค์กรที่ใช้อำนาจต่างเนี่ย
ใช้อำนาจหรือปฏิบัติหน้าที่เนี่ยตามกฎหมายนะครับ
หรือไม่ คือผมคิดว่าตอนนี้เข้าใจค่ะ
เรายังอยู่ในขั้นตรงนี้อยู่เลยนะครับถูกไหมครับ
เรายังอยู่ในขั้นอยู่ที่ว่าตกลงคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย
จะจัดสูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ยังไง

ยี่สิบเจ็ดพรรคไงคะยี่สิบเจ็ดพรรค ใช่ฮะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยว คณะอนาคตใหม่ก็อนาคตใหม่ก็ต้องไปโต้แย้งนะฮะว่ามันเป็นอย่างนี้
คือคือสิ่งที่เราอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ถึง
บอกว่าคล้ายกับเราถูกสร้างไว้
การเมืองถึงทางตันแล้วเลือกตั้งแล้วก็ตัน
ตอนนี้ไม่ตันหรอกครับ ถ้าทุกหน่วยงานทุกองค์กรเนี่ย
ทำตามหน้าที่ทำตามกฎหมายก่อนนะครับ
ทำตาม จะใช้อำนาจเนี่ยโดยที่มีกฎหมายรองรับหรือเปล่า

คือลองวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยอยู่มานาน
อันนี้เขาพักใหม่แต่เดี๋ยวลองฟังพักใหม่ด้วย
พักที่อยู่มานานเนี่ยคือคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ในช่วงสองสัปดาห์นี้ทางการเมืองค่ะ
สัปดาห์ นี้เปิดสภาไหมเปิดสภาไหมตอนนี้ห่วงสภามากเลย
สัปดาห์นี้เนี่ยก็จะต้องมีการรับรองสส.
แล้วก็จะต้องมีการรวบรวมเสียงข้างมาก
หลังจากที่มีการประกาศรับรองไปแล้ว อ่า
แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งผมไม่ทราบจำนวนเสียงเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็เมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ย
เสถียรภาพของรัฐบาลที่จัดตั้งเนี่ย

เพราะจำนวนเสียงในการทำหน้าที่ในสภาเนี่ย

ก็จะมีการ บริหารบ้านเมืองโดย ไม่ราบรื่นเท่าไหร่

ประชาธิปัตย์จะไปสร้างความมีเสถียรภาพให้ให้ใครคะเลือกยัง
เรายังไม่เลือกเพราะเราจะต้องมีผู้บริหารพรรคชุดใหม่
แล้วก็ต้องมีประชุมเพื่อลงมติในเรื่องนี้
บรรยากาศของพรรคประชาธิปัตย์ก็เคารพ
ที่ มติในที่ประชุม
กรรมการบริหารพรรคร่วมกับสสที่เหลือ
ที่จะตัดสินใจที่จะไปเป็นอย่างไร
ระหว่างไปร่วมรัฐบาลกับใคร
หรือจะไปเป็นฝ่ายค้านอิสระหรือไม่อย่างไร

ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุม

เราเลือกตั้งผู้บริหารชุดใหม่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้

เผลออันนี้สำคัญกว่าเปิดสภาอีก

ทางอนาคตใหม่ประเมินไว้ยังไงคะนาทีเดียวค่ะ
หลังเลือกตั้งเอ้ยหลังประกาศ
คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะอย่างน้อยก็เนี่ย

ก็ เข้าสภาไหมคะพักเราน่ะเข้าสภาไหมคะ ถึงวันนี้ยังมั่นใจครับ
แล้วก็เมื่อเข้าสภากันแล้วก็หวังว่าพรรคการเมืองต่างๆนะครับ
ที่หาเสียงเอาไว้ สัญญาไว้ว่าจะ
ยุติคัดค้านไม่เห็นด้วยกับการสืบทอดอำนาจคสช.
ก็จะปฏิบัติตามนั้นนะครับทุกพักนะครับ
สำหรับผมยังอยากให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งนะครับ
อยากให้สังคมนะครับแล้วก็ทุกภาคการเมือง
ตอนนี้มันเกิดกำลังเกิดวิกฤตศรัทธา
กับการจัดการเลือกตั้งผมคิด ว่าตรงจุดนี้ณณวันนี้ ค่ะ
เรื่องนี้จะต้องมีคำตอบจะต้องคลี่คลายนะครับ
เราไม่สามารถเชื่อว่าตอนนี้
คะแนนที่ประกาศเนี่ยตรงกับความเป็นจริงหรือเปล่า นะครับ อ่า
ซึ่งอนาคตใหม่จะยังจะยังทำงานตรงเรื่อง เรายังอยาก
ยังอยากเรียกร้องนะครับและที่สำคัญ
ถ้าเราพบหลักฐานข้อเท็จจริงว่า
การจัดการเลือกตั้งการนับคะแนนการลงคะแนนแล้ว
ผิดปกติหรือผิดพลาดจากข้อเท็จจริง

ผิดพลาดเลือกตั้งใหม่นับใหม่เป็นรายหน่วยเป็นรายเขต
โดยที่คนในคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่มีใครรับผิดชอบเลย
เข้าใจค่ะคนละประเด็นกันใช่ไหมคะ

คือการจัดเลือกตั้งใหม่เพื่อหนีปัญหา
หรืออธิบายปัญหาไม่ได้กับต้องจัดเลือกตั้งใหม่จริง

คุณผู้ชมคะที่แซวอนาคตใหม่อย่าหาว่าแซวกันแรงนะคะ

เหลือกี่คนเข้าพักหรือไปทางพักไม่ทราบ